เหตุการณ์นี้หน่อยครับเกิดขึ้นในสายใต้เก่านะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา
แล้วไปทำร้ายพนักงานหญิงของขนส่งนะครับ
เข้าไปตีเขาเอาตีเขาเอานะครับจนได้รับบาดเจ็บ
ไม่พอใจไม่พอใจที่ถูก อุ้ยนี่ไงที่ ผมบอกตีเขาเอาอุ้ย โอ้โห

ซ้ายนะผู้ชายนะขวาเนี่ยผู้หญิงเป็นพนักงาน
นี่แหละครับไม่พอใจที่ถูกเตือนว่าขี่จักรยานเข้ามาในเลนของรถตู้
จับภาพผู้ชายคนนี้เอาไว้ได้ เดินตรงเข้าไปหาพนักงานขนส่งนะครับ
เธอยืนอยู่บริเวณลานชาญชาลาเห็นไหม
ตู้จอดเพียบเลยซ้ายมือ แล้วก็ทำร้ายเลยแม้ว่าจะมีคนอยู่เพียบ
แต่ก็ไม่มีใครเข้าไปช่วยเหลือทำให้พนักงานผู้หญิงนะครับ
พนักงานขนส่งคนนั้นต้องเดินหนีฮะผู้ชายคนนี้ยังเดินตามไปทำร้ายอีกนะ
ไม่เพียงเท่านั้นไปดูกล้องวงจรปิดนะครับ
ของบนสำนักงานชั้นสอง ผู้ชายคนที่ทำร้ายพนักงานขนส่ง
กับเพื่อนอีกสามคนนะครับเดินขึ้นไปข้างบนนี่นี่เดินสายอัด
กันเข้ามาเลยแต่ไม่นานทั้งหมดก็เดินลงมาด้านล่าง
หลังเกิดเหตุครับผู้เสียหายซึ่งเป็นพนักงานขนส่งเนี่ย
ที่ถูกทำร้ายไปกับทนายความครับไปแจ้งความที่สนบางยี่ขัน
แล้วเขาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน ว่า
เธอให้ข้อมูลบอกว่าเธอเนี่ยเป็นพนักงานของบขศ.
มีหน้าที่ดูแลสถานที่ก็คือสายใต้เก่าเนี่ย
ก่อนหน้านี้มีรถจักรยายนขี่เข้ามาในเลนของรถตู้
นั่นที่คุณผู้ชมเห็นจอดอยู่หลายคัน
ก็เลยเข้าไปเตือนแล้วทำหนังสือรายงาน
ยังผู้บังคับบัญชาเพราะว่าผิดระเบียบ
เพราะแล้วอาจจะเกิดอุบัติเหตุด้วยเธอบอกกระทั่งวันเกิดเหตุคือสิบแปดสิงหาคม
ผู้ก่อเหตุเนี่ยซึ่งเป็นผู้เช่าพื้นที่บริเวณดังกล่าวกับลูกน้องนะครับ
รวมแล้วสี่คน เข้ามาด่าด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบๆคล้ายๆนะฮะ
เพราะว่าไม่พอใจ ไม่พอใจที่ถูกทำรายงานเนี่ย
ทำหนังสือรายงานไปนะครับ จากนั้นผู้ก่อเหตุนะครับก็ทำร้ายด้วยการตบ
เธอนับบอกได้สักประมาณสิบครั้งได้มั้งโอ้โหตบสิบครั้งนะครับ
แล้วขู่ไม่ให้คนอื่นเข้ามาช่วยก็เลยไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยครับ
เพราะว่าผู้ชายคนที่ทำร้ายเนี่ยผู้หญิงบอกผมไม่ได้บอกนะ
พนักงานบอกเป็นมาเฟีย มีอิทธิพลในพื้นที่นี้เธอกลัวครับ
หยุดงานไปแล้วสิบกว่าวันต้นสังกัดก็ไม่เห็นเข้ามาดูแลเธอ
หลังจากนี้เดี๋ยวจะให้ทนายเนี่ยดำเนินการกับคู่กรณีครับ อืม
ถามว่าขอโทษเนี่ยจบไหมการขอโทษคนเรามันก็มีการให้อภัยกัน
หนูไม่ใช่ใจสัตว์นะหนูก็เป็นมนุษย์คนหนึ่ง หนูก็ให้ได้
แต่เรื่องเรื่องคดีเนี่ยก็ต้องให้ถึงที่สุดไปก็ตามนั้นนะพี่นะ
เพราะว่าหนูเองเนี่ยหนูก็อับอายหนูเป็นเจ้าพนักงานของบริษัทขนส่ง
ซึ่งวันนั้นหนูได้ปฏิบัติหน้าที่ในเครื่องแบบหนู
พนักงานคนขายตั๋วคนรถหนูควบคุมดูแลทั้งหมด
ซึ่งเขามาทำหยามหนูขนาดนี้ในในกลางกรุงในกลางใจกรุงเลย
นายอุเชนอนิกรหรือลุงหล่อฟังลุงหล่อบ้าง
หลอนก็คือคนที่ไปทำร้ายผู้ก่อเหตุ
ทำทำไมล่ะลุงหลอลุงหลอบอกบันดาลโทสะ
ก็ถูกผู้เสียหายขัดขวางในการประกอบอาชีพ
คือผมก็เช่าที่ในนี้ขายอาหารขายเครื่องดื่ม
แล้วผมบางทีต้องสต๊อกของก็บอกแล้วว่าผมขอเอาของไปลงบ้างนะครับ
มีการทำหนังสือกำหนดช่วงเวลากำหนดป้ายทะเบียนรถนะฮะ
แต่ก็ไม่ยอมผมบ้าง นะยืนยันว่าเขาไม่ใช่มาเฟีย
เป็นคนที่ทำมาค้าขายนะครับแต่หลายคนก็รู้จักก็เกรงใจ
ก็ขายมาเป็นสิบปีนะส่วนเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ
พนักงานสอบสวนสนบางยี่ขันจะเรียกทั้งคู่มาไกลเกลี่ย
เพื่อหาทางออกร่วมกันถ้าเกลี่ยไกลเกลี่ยกันไม่ได้ก็